ส่วนเช้าสดใสวันนี้เริ่มกันที่เรื่องของงานจากกรมราชธรรม
ปกติแล้วเราจะเห็นผลิตภัณฑ์จากกรมราชธรรมนะคะ
โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์นี่นิยมกันมากนะคะ
ทำให้กรมราชธรรมค่ะจัดงานนิทัศกาลผลิตภัณฑ์ราชธรรม
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เป็นประธานเปิดงานนิทัศกาลผลิตภัณฑ์ราชธรรม
บริเวณสนามหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสืบสานสมบัติศิลป์เทิดพระปิ่นฟ้าราชินี
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
โดยนำผลิตภัณฑ์ต่างจากเรือนจำและทันทสถาน ห้าสิบสาม แห่งมาจำหน่าย
เพื่อเป็นรายได้และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ต้องขังได้เป็นอย่างดี
จากนี้ยังแสดงให้สังคมเห็นถึงศักยภาพของผู้ต้องขัง

ทั้งเรื่องของร่างกายสติปัญญาและจิตใจค่ะ
ประชาชนที่สนใจเข้าชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ